แต่คนที่เขาขับรถมาแล้วเขารอดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เขาเชื่อว่าเฮ้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเหตุรถชนท้ายกันนะฮะ
บนถนนสายแม่สอดตากหลักกิโลเมตรที่สิบเจ็ด
อยู่แถวตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดฮะ
เกิดเหตุเนี่ยก็คือรถเก่งฮอนด้ารุ่นซีวิกสีขาว
ทะเบียนกไก่ยยักษ์แปดแปดหกนครราชศรีมา
จอดอยู่ข้างด้านหน้านี่แหละฮะเห็นไหมด้านหน้านี่ยับเลยนะ

คนขับก็คือนายอัตภพล งวนขำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง
แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะ คุณดูสภาพรถถ้าได้เห็นเนี่ยด้านหน้ายับอย่างเงี้ย ค่ะ รถยับเลยนะ
คนขับไม่เป็นไรเลยส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยอีกหนึ่งคน
ก็บาดเจ็บบริเวณใบหน้าเล็กน้อยคือจังหวะชนมันกระแทกไง
หน้าไปกระแทกกับตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ
ส่วนอีกสองคนที่มาด้านหลังไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
พอไปดูใกล้กันก็พบกับรถบรรทุกหกล้อ
สภาพอย่างที่บอกโดนชนท้ายหน้าเขาไม่เป็นไรหรอกครับ
แต่ท้ายเนี่ยโดนชนเข้าไปเต็มนะครับ
คนขับรถบรรทุกก็คือนายรามันอินดีอายุสี่สิบปีเป็นคนขับ

ก็คงโดนชนท้ายไปนะครับรถก็ไม่ได้เสียหลักอะไรมากมาย
ไปถามคนขับรถเก๋งนายอัตภพลเล่าให้ฟังว่า
ตัวเองนะโอ้โหเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตกใจมาก
เขาเนี่ยเดินทางมาจากโคราชมาด้วยกันทั้งหมดสี่คน
คนขับนะฮะมาเนี่ยจะมาเที่ยวแล้วก็มาดูทำเลที่ตั้งทำธุรกิจ
ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา ก่อนเกิดเหตุแวะไปสักการะเจ้าพ่อพระวอ
ซึ่งเป็นสิทธิเอกของพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตรนี่

แต่อยู่ดีก็ฝนตกลงมามันทำให้ถนนลื่น

เหมือนเหมือนมันถูกดึงให้เซไปด้านข้าง

ที่วิ่งอยู่ด้านหน้าคือชนกันแบบอย่างจังเลยนะ
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่อย่างใดอย่างที่บอกมีคนเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
นายอัตภพลคนขับเชื่อว่าคงเป็นเพราะเจ้าพ่อพระวอที่ช่วยไว้
เพราะว่าหากลงเนินไปมากกว่านี้อีกสักประมาณสามร้อยเมตร
มันจะเป็นทางโค้งแล้ว ไอ้ตอนชนเนี่ยโอเคมันลงเนิน อ่า
แต่มันเป็นลงเนินทางตรงแต่มันยังมีช่วงทางโค้ง
คือห่างจากจุดเกิดเหตุอีกประมาณสักสามร้อยเมตร
คือถ้าไปเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นมันมีสิทธิ์ที่อาจจะเกิดเป็นอุบัติเหตุ
ที่ร้ายแรงกว่านี้ก็ได้อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฮะ
เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าฝนตกถนนลื่น
มันทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจริงก็มาฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
ถนนลื่นเมื่อไหร่ฝนตกเมื่อไหร่ขับช้าเลยครับจะดีที่สุดนะฮะ
เพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้นด้วยนะคุณผู้ชม